ส่วนในช่วงนี้มีคลิปที่มันน่ารักมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน
บอกเลยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วต้องรีบไปนอน
ทำไมอะ ถ้าไม่รีบไปนอน
เดี๋ยวจะตามไปหลอกหลอนนะจะบอกให้
วาย อ๋อ
โอ้โห นี่
เห็นแล้วโอ้โหนึกว่าเม็ดข้าวโพด
คือฟันเรียงตัวสวย สีฟ้า เหลืองเชีย อ๋อเหรอแหม
ใบตองพอแล้วคุณผู้ชมก็ตกอกตกใจหมดแล้ว ว้ายตัวอะไร
ไฟฉายนี่มันมันน่ากลัวจริงๆนะอย่าอย่าได้ น่ากลัวมาก ถ้าใครเออ น่ากลัว เฮ้ยเฮ้ยน่ากลัวมาก
พอแล้วไหม คุณจะน่ากลัวอะไรขนาดนั้น
ใครที่เจอไฟฉายเนี่ยต้องเป็นอย่างนี้ทุกคน เฮ้ยไฟฉาย

เห็นไหมเห็นไหม มาเก็บดีกว่า คุณผู้ชมเริ่มจะไม่เชื่ออะไรในตัวเราละ
เอาเป็นคลิปน่ารักให้ดูนะแหมน้องหมาก็เอามาทำอย่างนี้แซวซะโอ้โห
เป็นสุนัขตามหลอกหลอน ระวังนะระวังโดนหลอกรีบ นอนไปนอนนะ